มีเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ผีหรือเปล่าค่ะ ที่พยาวค่ะ อ่า
แต่เป็นเรื่องที่กู้ภัยถึงขั้นเอ่ยปากเองเลยนะคะว่าแปลกจริง

กู้ภัยบอกว่าตอนประมาณหกโมงเช้านะพระมงคลโทรศัพท์ไปที่กู้ภัย

ใช่บอกว่าไปรับหน่อยให้ไปรับที่วัดแล้วพาไปโรงพยาบาลหน่อย
กู้ภัยก็ไป พอไปถึงวัด พระที่โทรศัพท์ไปเนี่ยค่ะ มรณภาพไปแล้ว ครับ
แล้วสภาพสภาพร่างของพระนะคะกู้ภัยบอกว่าน่าจะมรณภาพไปนานแล้วอะ
น่าจะมรณภาพก่อนก่อนที่สายโทรศัพท์ อุ้ย จะมีโทรศัพท์ไปอะ
กู้ภัยสงสัยว่าเป็นจิตที่ท่านแบบส่งไปโทรไปที่กู้ภัย
เพื่อให้กู้ภัยไปที่วัดจะได้เจอร่างของพระ

เปล่าเพราะว่าดูจากสภาพศพกู้ภัยเขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วคุณภาคภูมิ

เขาก็ไปดูคนเจ็บคนป่วยไปรับศพเยอะนึกออกมา

เขาเห็นศพเขาบอกเลยว่าโอ้โหพระท่านน่าจะมรณภาพนานแล้วนานเกินกว่าที่จะโทรศัพท์ไปเมื่อเช้าอะ

หมู่ห้าอำเภอเชียงคำที่เกิดเหตุเป็นกุฏิชั้นเดียวนะคะ
ปลูกอยู่บริเวณข้างอุโบสถค่ะ
ชาวบ้านมามุงดูกันหน้ากุฏิเยอะมากค่ะ
พระที่มรณภาพคือพระมงคลชัยฤษีอายุสี่สิบปีค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดเลยนะคะนอนมรณภาพอยู่
ท่อนบนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สวมอะไรนะคะท่อนล่างมีผ้าเช็ดตัวคลุมอยู่ค่ะ
สภาพร่างคือแข็งทื้อแล้วอะ ชาวบ้านจับกลุ่มวิจารณ์กัน
เกี่ยวกับเรื่องราวที่ลี้ลับอาถรรพ์ค่ะ
เรื่องนี้กู้ภัยเป็นคนให้ข้อมูลเองเลยนะคะ
กู้ภัยบอกว่าก่อนจะมาเจอพระมงคลมรณภาพอะ
ตอนเช้าเนี่ย มีคนโทรศัพท์ไปครับ
ซึ่งก็คือพระมงคลเองนี่แหละโทรศัพท์ไปหากู้ภัย
บอกว่ามารับหน่อยพาไปหาหมอหน่อย
พอไปถึงพระมงคลมรณภาพไปแล้วแล้วร่างกายคือแข็งทื้อไปแล้ว
คล้ายกับมรณภาพไปหลายชั่วโมงแล้วอะค่ะ
กู้ภัยสงสัยว่าเหมือนกับพระมงคลใช้จิตสัมผัสโทรหากู้ภัย

กู้ภัยบอกเลยนะคะว่ากู้ภัยเองขนลุกอะค่ะ
เรื่องลี้ลับแบบนี้เราต้องส่งติไปค่ะอ๋อเหรอฮะ
กิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่วัดอารมณ์ม่อนเจดีนะคะ
พอลงพื้นที่ไปค่ะวัดแห่งนี้อยู่บนเขาค่ะคุณผู้ชม
ต้นไม้เต็มเลยนะคะมีพระจำวัดแค่รูปเดียวก็คือ
พระมงคลท่านเจ้าอาวาสที่มรณภาพนั่นแหละ
ที่วัดมีกุฏิหนึ่งหลังก็คือกุฏิของพระมงคลนั่นแหละ
นี่ค่ะที่กุฏิก็มีห้องรับแขกนะคะ
แล้วห้องนอนก็คือจุดที่พบร่างของพระมงคลที่นอนมรณภาพอยู่
กู้ภัยสยามโรมใจจุดเชียงคำก็บอกว่าได้รับแจ้ง
จากหนึ่งหกหกเก้าว่าให้ไปดูหน่อยที่วัดแห่งเนี้ย
มีคนเจ็บลื่นล้มอยู่พอไปถึงกุฏิปิดเงียบ
ก็ตะโกนเรียกอยู่สักพักนึงไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยเดินดูรอบกุฏินะคะครับที่หน้าห้องไม่ได้ล็อกค่ะ
ก็เลยเปิดเข้าไปดูพบพระมงคลหมดสติอยู่บนที่นอนนะคะ
ก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่มีชีพจรแล้วแล้วก็ไม่หายใจแล้ว
ตัวเย็นแข็งทื้อเลยค่ะแปลกใจเหมือนกันว่าเสียงที่โทรไปแจ้งกู้ภัย
เขาจำกันได้ค่ะเพราะว่าที่วัดนี้มีพระอยู่รูปเดียว
คนในพื้นที่ชาวโบ้งชาวบ้านคือจำเสียงพระท่านได้
ผู้ภัยบอกจำได้นี่คือเสียงพระมงคลเป็นคนโทรไปแจ้งเอง
แต่พอไปถึงสภาพร่างคือน่าจะมรณภาพไปนานมากแล้วค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าพระท่านอาจจะลื่นล้มในห้องน้ำอะนะคะแล้วท่านก็เหมือนกับ
หืดหอบด้วยความดันด้วยเบาหวานด้วยท่านก็มรณภาพอยู่บนเตียงนอน
ก็เลยเชื่อกันว่าเป็นความเชื่อนะคะว่าท่านถอดจิตโทรศัพท์ไปหากู้ภัย
คำพูดที่พระมงคลพูดกับกู้ภัยก็คือ มารับอัตมาไปหาหมอที
พูดประมาณนี้ค่ะ กู้ภัยก็ครับครับ เดี๋ยวจะเดินทางไป ครับ
พอมาถึงก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าท่านก็มรณภาพไปแล้ว
ก็พระมงคลเป็นพระที่ชาวบ้านในพื้นที่นับถือนะคะ
เป็นผู้ที่ไปบุกเบิกแล้วก็อยู่ที่วัดนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าพระมงคลเชี่ยวชาญด้านอาคมคาถา
เมตตามหานิยมคุ้มครองป้องภัยแต่พระมงคลมีโรคประจำตัวหลายอย่าง
หืดหอบความดันเบาหวานตอนที่โทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัย
ท่านก็อาจจะกำลังจะสุดหนักกำลังจะหมดลมก็เป็นไปได้
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ก็ถ้ามองอีกมุมนึงนะนะคะ
มันก็ต้องเทียบเงื่อนเวลาที่กู้ภัยเข้ามาถึงตรงจุดกุฏิใช่ไหมฮะ
เพราะว่าบอกว่าถ้าดูจากสภาพร่างของหลวงพ่อเนี่ย
มรณภาพมาแล้วมากกว่า๑ชั่วโมง
ทีนี้ต้องไปไล่แล้วว่าโอ้โห มันจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงระหว่างนั้น
ลองไล่ดูไหม ลองไล่ลำดับเหตุการณ์ดูนะคะ เออดีฮะครับ
คือตัวพระมงคลนะคะท่านโทรศัพท์ไปหากู้ภัยศูนย์ใหญ่ที่พยาวครั้งสุดท้าย
คือแปดนาฬิกาแปดนาทีครั้งแรกโทรตอน ตีห้าสิบนาที
ศูนย์ใหญ่โทรแจ้งกู้ภัยจุดเชียงคำ หกนาฬิกาสิบแปดนาที
นี่นะคะนี่คือช่วงจังหวะลำดับเหตุการณ์การโทรศัพท์
จากนั้นเนี่ยทางกู้ภัยก็รีบเดินทางไป
ไปถึงตอนหกนาฬิกาสามสิบนาที พระมงคลมรณภาพไปแล้วอะค่ะ
นี่ค่ะ พระมงคลโทรศัพท์หาลูกศิษย์อีกสองคนนะคะ
ตอนหกนาฬิกาสองนาทีและหกนาฬิกาห้านาทีแต่ลูกศิษย์ไม่ได้รับ
จุดสังเกตสำคัญก็คือช่วงที่พระมงคลโทรหาลูกศิษย์นะคะ
ประมาณหกโมงเช้าแล้วลูกศิษย์ไม่ได้รับอะค่ะ
กู้ภัยไปถึงที่กุฏิคือหกโมงครึ่งนะคะ
หมายความว่าช่วงเวลาที่พระมงคลท่านโทรหาลูกศิษย์
กับเวลาที่กู้ภัยไปถึงมันห่างกันแค่สามสิบนาที
แต่สภาพร่างของพระมงคลคือตัวเย็นแล้ว
กู้ภัยบอกว่าจากประสบการณ์ของกู้ภัย
น่าจะมรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงแน่
เนี่ยค่ะก็เลยเนี่ยอันนี้คือจุดสังเกตคือข้อข้อสงสัย
ที่บอกว่าเอ๊ะทำไมท่านโทรหาลูกศิษย์ช่วงหกโมงกว่า
กู้ภัยไปถึงหกโมงครึ่งแต่น่าจะมรณภาพไปแล้วเป็นชั่วโมง
อย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าใครโทรกันแน่
ถอดจิตได้จริงหรือท่านโทรเองช่วงที่กำลังจะมรณภาพ
ครับ โดยเฉพาะตีห้าสิบนาทีครั้งแรกที่โทรใช่ไหมถ้าก็
ถ้าจะดูจากสภาพของร่างของท่านเนี่ยจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
กับช่วงเวลาการโทรตั้งแต่เอาตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะนะ
ที่เหลือเขาก็เป็นกู้ภัยโทรแจ้งกันแล้วก็มีเบอร์ของท่านโทรไปหาลูกศิษย์
นอกจากต้องรอผลการชนสูตรอย่างละเอียดว่า
จากสภาพของร่างของท่านแล้วจะเสียชีวิตตอนไหนกันแน่
ใช่เดี๋ยวฟังกู้ภัยดูหน่อยค่ะ
มาถึงที่นี่ หกโมงครึ่ง แล้วก็ไปเรียก ท่านพระอาจารย์
แกไม่ไม่รู้ว่าแกอยู่ไหนเราก็เรียกเรียกเรียกอยู่นั่นพอ
ไม่เปิดประตูเราก็พังหน้าต่างเข้าไป

สภาพเปลือยครับเหลือแต่ใส่แค่

แข็งเย็นเท้าเย็น

ถ้าเกิดคนที่เขาเพิ่งตายมันจะอ่อนหมดครับ
นี่แข็งเริ่มแข็งแล้ว ที่เห็นเห็นบอกว่า ท่านน่าจะมรณภาพไปก่อนแล้วก็โทรแจ้งใช่ไหมรู้ว่ามรณภาพ
ผมว่าถ้าจะมรณะก่อนแล้วโทรแจ้ง

เห็นสภาพศพนี่คือเขาน่าจะเสียชีวิตก่อนแล้วเป็นชั่วโมงแล้ว
ปกติคนที่เสียชีวิตทั่วไปครับ ถ้าระยะเวลามันไม่ถึงชั่วโมง
หรือไม่ถึงเนี่ยเนื้อตัวมันยังอ่อนอยู่ครับ
สามารถ คือพับแขนพับขาได้แต่ผมเข้าไปดูตอนที่น้องเขาให้ผมลงไปแจ้ง
คณะกรรมการหมู่บ้านพ่อกำนันเนี่ยคือมันแข็งแล้วแข็งแล้ว
จิตของท่านยังคิดว่าครับผมเพราะว่าท่านท่านก็พูดถึงว่าถ้าถามว่ามีวิชาไหม
ท่านมีครับท่านอาจจะไม่ท่องแต่ว่าท่านน่าจะมีอยู่มีอยู่ในใจของท่าน
ตอนที่ท่านทำพิธีส่วนมาก น่าจะ ทำตอนที่ที่ที่ เราเราไม่อยู่แล้วท่านอาจจะทำพิธีตอนหลัง
นี่ไงคะเป็นข้อมูลจากทางกู้ภัยเองจริงนะ
กู้ภัยเป็นคนตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ค่ะส่วนประเด็นที่ว่าพระมงคลท่านมีคาถาอาคมจริงหรือเปล่า
ติก็ไปหาข้อมูลเรื่องนี้มาให้นะคะไปคุยกับลูกศิษย์ของพระมงคลค่ะ
ที่ท่านจะให้ลูกศิษย์ลูกหายกขึ้นพนมมืออธิษฐานขอพรศักดิ์สิทธิ์มาก
ทุกคนที่ยกดาบจะรู้สึกเลยว่าตัวเนี่ยร้อนวูบไปเลยนะคะ
เพ็ญพิสุทธิโยธาบอกว่าเป็นลูกศิษย์ท่านมายี่สิบกว่าปีค่ะ
ช่วงแรกที่มาปฏิบัติธรรมกับท่านที่วัดนี่ติลองยกดาบดู
ที่บอกว่าดาบกายสิทธิ์ลงอาคมนะคะ
ลูกศิษย์ลูกหาก็จะยกขึ้นมา อธิษฐานแบบนี้
ติก็เลยคุยกับนางเพ็ญพิสุทธิ์นะคะ
ก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ ก็นั่งสนทนาธรรมกับทางด้านของพระมงคลอยู่บ่อยๆ
เล่าให้ฟังว่าเคยนั่งสนทนาธรรมกับพระท่านอยู่
อยู่ดีโคมไฟที่วัดดับเองไม่รู้สาเหตุ
เธอเองก็งง พระมงคลท่านก็พูดขึ้นมาว่าเอาละสิแล้วท่านก็เงียบไป
มันก็มีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นอีกค่ะ
เดินจงกลมกับพระมงคลรอบพระธาตุนะคะ
ถูกหมาของพระมงคลที่เลี้ยงไว้เดินมาด้านหลังแล้วชน
เกือบตกขอบทางเดินเธอบอกว่าไม่รู้เหมือนกันทำไมหมาถึงมาชนเธอแบบนี้
เธอก็เดินไปเหยียบพึ่งจนพึ่งต่อยพึ่งต่อยเท้าบวมอะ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
เดินจากลุงประมาณ คนละ ช่วงสองเมตรอะ หมาก็เดินเดินไปเอาตูดมาชนเดินเดินก็ตูดมาชนหมานะ
พี่ตกตกขอบขอบไอ้ตรงทางทางเท้าอะ เสร็จแล้วเดินไป
อีกรอบหนึ่งเหยียบพึ่ง ครับ มันตีห้าใช่ไหมมันมองไม่เห็นเพราะมัน
มืดเพราะพี่อย่าเพิ่งรู้สึกว่าตรงอุ้งเท้าเนี่ยมัน
นูน พอเข้ามาในวิหารปุ๊บ พี่ว่าจะหา ยาทา
เปิดดูอุ้งเท้าแฟบหายไปหมดเลย พี่เดินเขย่ง เอ้าแล้วมันมัน
เลยนะ ก็ถึงว่าพี่ก็ถึงว่าไง ถึงนะ มันหายไปได้ครับ
หลวงพ่อท่านว่าไงครับ หลวงพ่อก็ยิ้ม หลวงพ่อบอกว่าลองของ ใครลองของครับ หลวงพ่อลองของลองลอง
ทดสอบจิต จิตที่พี่มามาปฏิบัติธรรม ทีนี้ค่ะถ้าจะว่ากัน
ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ต้องรอผลการชนะสูตรของคุณหมอครับ
พระมงคลท่านมรณภาพตอนช่วงเวลาไหนกันแน่อืมก็ผลการ
ชนะสูตรของคุณหมอยืนยันออกมาว่าพระมงคลมรณภาพช่วง
เวลาประมาณหกถึงเจ็ดโมงเช้าค่ะอ๋อสาเหตุก็คือท่านมี
ประจำตัวหลายอย่างทั้งหืดหอบความดันเบาหวานนี่
นะคะลูกศิษย์ก็นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัด
อารมณ์ม่อนเจดี แล้วก็จะมีการฌาปนกิจต่อไปนะคะ ส่วน
ลี้ลับว่าใครเป็นคนโทรหากู้ภัยครับท่านถอดจิต
โทรไปได้จริงหรือเปล่าก็ยังคงตอบไม่ได้ณตอนนี้ แต่ถ้า
ดูผลชนะสูตรเบื้องต้นของหมอเนี่ยท่านมรณภาพ
ถึงเจ็ดโมงเช้าระหว่างนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่น่าจะพอ
กดโทรศัพท์ได้อยู่นะฮะ ก็ รอดูกันต่อไปนะครับ